การแข่งขันฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเริ่มต้นกันที่ฟุตบอลโตต้าไทยลีก
ซึ่งเป็นหลีกสูงสุดณขณะนี้ของบ้านเรานะครับ
หลังจากที่กำลังรอโค้ชใหม่มาครับ
เกมนี้เมืองทองนะครับอยู่ชุดสีดำบุกไปเยือนนครราชสีมาครับ
เจ้าบ้านได้บอลนะครับในจังหวะ บุกขึ้นมาแล้วก็ยิงติดเซฟของดังวันลำมีตัวตามซ้ำครับ
นาทีสามสิบสี่นะครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์จากนั้นหนีครับ สองศูนย์
นาที สามสิบเก้า ครับ อองรีจ่ายให้กับชิดชนกชัยเสนสุรินทร์เด็กเก่าของเมืองทองหนึ่งคนยิงครับ
สองศูนย์ ครึ่งแรก ในช่วงครึ่งหลังหนีเป็น สามศูนย์ ครับ
ลูกยิงไกลนอกกรอบเขตโทษนาทีหกสิบหก
แบกนาอองรีครับวันนี้โชว์ฟอร์มเด็ดจริงๆ
หลังจากนาที แปดสิบหก สถานการณ์แย่เข้าไปใหญ่ครับ
เหลือสิบคนอดิศรพรมรักครับ
นักเตะเมืองทองไปเปิดปุ่มใส่เลนโดรอาซัมเซาโดนเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออก
แต่ว่าเหลือตัวน้อยกว่า กิเลนพยองนั้นมาได้ประตูตีไข่แตกครับ
เป็นเมืองทองบุกมาแพ้นครราชสีมาไปหนึ่งประตูต่อสาม
โคราชก็เก็บสามแต้มแรกในเกมเย่าซีซั่นนี้
ส่วนเมืองทองมีหกคะแนนเท่าเดิมนะครับตอนนี้อยู่อันดับรองสุดท้ายครับ
เกมนี้ครับมีภาพของยุนจองฮวานครับ
โค้ชชาวเกาหลีใต้มานั่งชมเกมร่วมกับ

ก็มีรายงานระบุนะครับว่าเตรียมจะเข้ามาคุมทีมกิเลนพยองเร็ว
หลังจากที่มีการคุยกันในรายละเอียดเบื้องต้นระดับหนึ่งแล้วด้วย
สำหรับประวัติของยุนจองวาน
แล้วก็เคยคุมทีมทั้งเกาหลีใต้รวมถึงในญี่ปุ่น
ไปดูเกมคู่ของเชียงรายชุดสีขาวนะครับ

ให้กับทางเชียงรายนาทีที่เจ็ดแล้วก็นาทีที่เจ็ดสิบ
ทำให้เชียงรายไม่แพ้ราชบุรีเป็นเกมที่สิบห้าติดต่อกันนะครับ
ตั้งแต่พบกันในทุกรายการแล้วก็เก็บเพิ่มเป็นเก้าคะแนนขึ้นมาอยู่อันดับเจ็ด
แพ้สองนัดติดต่อกันยังอยู่อันดับสิบสี่มีหกคะแนนนะครับ
ตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันครับ
เสมอกับทางชมบุรีไปศูนย์ต่อศูนย์ดูตารางคะแนนกันหน่อยครับ
การท่าเรือขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงสิบสี่แต้มนะครับจากเจ็ดนัด
บุรีรำครับหกคะแนน สิบสองคะแนนนะครับจากหกนัด
สกอร์ค่อนข้างขาดก็เลยผลต่างตอนนี้ลบอยู่สองลูก
แล้วก็นครราชศรีมาแต่ว่าประตูได้บวกอยู่เยอะสุดนะครับ
ก็เลยอยู่อันดับสี่แล้วก็เรียงบาร์ห้า
นี่คือสถานการณ์ทั้งหมดนะครับในช่วงหัวตารางของฟุตบอลไทยลีกครับ